เรื่องที่เคยพูดว่าเรื่องของบ้านเขาเราอย่าไปยุ่ง
แต่สำหรับความความรุนแรงระหว่างผัวกับเมียพ่อกับลูกแม่กับลูกเนี่ย
เราต้องเข้าไปยุ่งแล้วนะปรับความคิดสมัยเราต้องเข้าไปช่วยนะครับ
ที่กงไกรราชสุโขทัยครับเพื่อนบ้านสุดทนแล้วล่ะ
เห็นแบบนี้น่าเวทนาถ่ายคลิปเอาไว้ขณะที่แม่คนนี้นะครับ
ซึ่งทำเป็นประจำนะ ตี บิดแขนจับหัวลูกชาย
โขกกับโต๊ะ แบบนี้แหละฮะ โอ้โห ครับ
หน้ารอก็บล็อกไปตีกันนะฮะ
ได้ยินเสียงน้องร้องแล้วแบบ มันบ่งบอกถึงความรู้สึกอะไรได้หลายอย่าง
แม้ว่าจะเบลอภาพแบบนี้แต่เสียงร้องของน้องคนนี้
อายุสักห้าหกขวบได้น่าจะเข้าไปถึงใจคุณผู้ชม

ตีบิดแขนเอาหัวโขกโต๊ะหลายครั้ง คนถ่ายคลิปให้ข้อมูลบอกว่า
บ้านของแม่ลูกในคลิปนี้นะอยู่ที่อำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัย
แม่ของเด็กเนี่ยชอบดื่มเหล้าเอาเหล้าอีกแล้วนะครับ
เป็นสาเหตุอีกแล้วเวลาเมาทีไรชอบตีลูก
มาช่วยเหลือหน่อยหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเร็วมากครับ
ชื่นชม พัฒนาสังคมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้วโดยนำตัวเด็กชาย
เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองชั่วคราวที่บ้านพักเด็ก
จังหวัดสุโขทัยเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจนะครับส่วนแม่ก็เอาไปดูแลเหมือนกัน
เพราะว่าจะต้องให้หมอให้ผู้เชี่ยวชาญรักษาดูแล
เพื่อให้พร้อมกลับมาดูแลลูกอีกครั้ง ย้ำอีกครั้งความรุนแรงของครอบครัวอื่น
จะไม่ใช่เรื่องของบ้านนั้นเท่านั้นอีกต่อไป เราจะต้องช่วยเหลือนะครับ ค่ะ